ในข่าวเช้าของเราเราก็จะมีเรื่องของช่องทางทำกินนะครับ
เรื่องของอาชีพต่างให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับ
นี่ฮะมาดูเรื่องของมะม่วงช่วงนี้มะม่วงออกนะฮะ

ผู้หญิงคนนี้นะครับเป็นแม่ค้าก็ไปเก็บมะม่วงจากสวนเลยนะ

ส่วนมะม่วงที่ขายไม่ออกเอาไปแปรรูปซะหน่อยนะครับ
เอามาทำเป็นมะม่วงกวนแล้วก็ขายโดยเปลี่ยนวิธีการขายนะครับ
ด้วยการขายแบบออนไลน์นี่แต่ถ้ามาที่บ้านของเธอ
ก็จะได้ซื้อมะม่วงสดแบบนี้นี่อกร่องคุณ
มะม่วงอกร่อง เออหาทานได้ยากแล้วใช่ไหม นะครับ หายากมาก ใช่ค่ะ
มะม่วงอกกล้องชั้นดีของชาวบ้านในพื้นที่บ้านเสม็ดงาม
ช่วงนี้ออกผลผลิตแต่ได้รับผลกระทบ
จากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่

คือไม่ออกมาจากบ้านไม่มีนักท่องเที่ยวมาที่จันทบุรี
ก็ไม่มีใครมาซื้อธรรมดานะตามสวนต่างของจันทบุรีช่วงนี้นะ
โอ้โหต้องมีนักท่องเที่ยวนะคุณนะ ไปชิมทั้งทุเรียนไปชิมทั้งมะม่วง ใช่
ชิมผลไม้ต่างมังคุกมังคุดเต็มไปหมดเลย
แต่ที่นี่ชาวสวนต้องปรับตัวเอามาขายหน้าบ้านแบบนี้
และอีกอย่างหนึ่งก็คือโพสต์ขายทางออนไลน์
ให้ลูกค้าโทรสั่งก็ได้นะครับจะมารับด้วยตัวเองก็ได้

ใช่นะครับนี่แหละครับโดยนางสาวธัญพัฒน์พันธ์สิงห์ชาวสวนมะม่วง
บอกว่าจุดเด่นของมะม่วงอกร่องบ้านเสม็ดงามแห่งตำบลหนองบัวที่จันทบุรีแห่งนี้
คือมะม่วงมีรสชาติหวานหอมเป็นเอกลักษณ์นะครับ
ส่วนขายในช่วงนี้ก็เน้นออนไลน์เป็นส่วนใหญ่แล้วครับ
หากเป็นวันหยุดก็จะเปิดขายหน้าบ้านให้กับลูกค้าและนักท่องเที่ยว
ที่พอจะเดินทางมาท่องเที่ยวอู่ต่อเรือและป่าชายเลนบ้านเสม็ดงาม
ถ้าลูกค้ามาซื้อที่หน้าบ้านก็จะสามารถการันตีทั้งเรื่องของนี่
คุณภาพของมะม่วงแล้วก็เลือกได้เลยว่าจะเอาสุกขนาดไหน
หรือว่าจะเก็บไว้เพื่อรับประทานอีกกี่วันข้างหน้านะครับ
เพราะยืนยันว่านี่เอามาจากสวนจริงไม่ได้รับต่อมาขายนะครับ
แล้วก็จะขายตามขนาดและน้ำหนักของมะม่วง
เริ่มตั้งแต่กิโลกรัมละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ
อกจากนี้ยังนำมะม่วงมาแปรรูปเป็นมะม่วงกวน

นี่กวนเสร็จแล้วก็มาขายกล่องละยี่สิบบาท
ถ้าซื้อเป็นกิโลกรัมก็จะขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ
ท่านใดสนใจอยากสั่งมะม่วงก็สั่งซื้อได้เลย
เราเปิดช่องทางทำมาหากินให้แก่ผู้ค้าผู้ขายด้วยนะ

ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะคะแล้วก็รอดพ้นจากโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ